คราวนี้อีกหนึ่งประเด็นก็คือเรื่องของแหม่มชาวรัสเซีย
สาวรัสเซียมาเที่ยวที่เกาะเต่า
ชอบดำน้ำแล้วชอบดำแบบฟรีไดวิ่ง
สุดท้ายหายตัวไปตั้งแต่ประมาณเดือนกุมภาพันธ์

แต่ปรากฏว่าไม่ได้มาเช็คเอาท์
และเจ้าหน้าที่ก็ของโรงแรมนี้เข้าไป
สรุปว่าของนี่อยู่ค่อนข้างครบโทรศัพท์ก็ยังชาร์จอยู่เลย
หายไปคือเจ้าตัวและผ้าเช็ดตัว

ตอนนี้นะครับกรณีที่นางสาววาเลนติโน โนวัช ฮาโยโน

นักท่องเที่ยวชาวรัสเซียที่ชื่นชอบการดำน้ำ
หายตัวไปตั้งแต่กลางเดือนก่อน
หลังจากเข้าพักที่โรงแรมในเกาะเต่าสุราธานี
เย็นเมื่อวานนี้ทีมประดาน้ำชุดค้นหา
มีตำรวจน้ำชุมพรแล้วก็ทีมกู้ภัยเนี่ย
ลงไปค้นหาบริเวณอ่าวฉลกบ้านเก่า
ห่างจากฝั่งก็ประมาณสัก สี่ร้อย เมตร
ที่ความลึกของน้ำประมาณ สี่ถึงห้า เมตร ค่ะ
พบเบาะแสสำคัญครับคุณสุภาษารา

ซึ่งสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นชิ้นเนื้อของมนุษย์
และอีกหนึ่งหลักฐานคือชิ้นส่วนกระดูกสะโพกหนึ่งชิ้น
กระดูกแขนอีกหนึ่งชิ้น
ซึ่งกระดูกและชิ้นเนื้อนี้นะคะ
อยู่ตามแนวซอกหินคือเขาไปติดอยู่

อกจากนี้ก็ไปพบเสื้อยืดแบบเสื้อกล้ามสีเขียวด้วย

แต่ว่าไม่พบอุปกรณ์ดำน้ำอื่นนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐานค่ะ
เพื่อที่จะส่งพิสูจน์หลักฐานต่อไปที่จังหวัดสงขลา
การตรวจสอบยืนยันว่าเป็นชิ้นส่วนมนุษย์หรือไม่ก็ต้องรอนะคะ
หากตรวจแล้วเป็นชิ้นส่วนมนุษย์จริง

ทีมนักประดาน้ำก็จะลงค้นหาบริเวณนี้อีกครั้งหนึ่ง
โดยเฉพาะจุดดำน้ำหน้าวิวพอยต์รีสอร์ทและก็ถ้ำใต้น้ำ

ซึ่งทั้งสองจุดเนี่ยอยู่ใกล้กับอ่าวฉลกบ้านเก่า

คาดว่าจะพบหลักฐานเพิ่มเติมอีกเดี๋ยวรอดูความคืบหน้า
เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งก็คือต้องรอเพื่อนชายที่ชอบดำน้ำเหมือนกันเนี่ย
เดินทางกลับมาที่เกาะเต่าอีกประมาณสักหนึ่งสัปดาห์
เดี๋ยวจะมาขอขอข้อมูลหน่อยเรียกมาคุยกันหน่อยว่า
พบเห็นยังไงบ้างเพราะตั้งแต่ สิบหก กุมภา
จนถึงวันนี้ยังหาตัวเธอไม่เจอ
กล้องวงจรปิดเนี่ยตอนนี้หลักฐานยังไม่ได้เพิ่มเติมอะไรมากด้วยนะคะ
สำหรับกล้องวงจรปิดที่อยู่บนเกาะเต่านะคะ